เมาส์มอยกันต่อกับตำนานนางงามสุดปัง

เมื่อก่อนดังมากนะคะ ที่แบบว่าชุดชกมวยอะเนาะ ใช่

ใช่นะคะห่างหายไปพักใหญ่ค่ะ
หลายคนตกตกใจแก้มลาวงการแล้วหรือเปล่า

เขาไปคลอดลูกมา
ติดภารกิจดูแลลูกชายคนแรกน้องกรค่ะ
ซึ่งตอนนี้อายุหนึ่งขวบหกเดือน
พี่โตแบบว่าเป็นนุ่มแล้วอะ
แก้มยอมรับนะคะว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ที่ติดลูกมากเหอะมาก

แก้มบอกว่าต้องบอกลูกว่าหยุดเรียก

ซึ่งตอนนี้นะคะครอบครัวแกล้มก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ

แก้มบอกด้วยนะคะว่าถึงแม้จะชอบเด็กมาก

แก้มแง้มกับเรานะคะว่าคงได้ดูแค่ตอนไปเที่ยวทะเลแล้วค่ะ
แต่จะกลับมาถ่ายแนวเซ็กซี่บิกินี่เลยเนี่ย

เงินเก็บหนูหมดแล้วค่ะพี่

อยู่กันจนแก่จนเท่าไปเลยค่ะ

ฝากติดตามทุกผลงานของแก้มด้วยนะคะ

จ้างได้ค่ะเงินหมดแล้วค่ะช่วยจ้างด้วยค่ะ

กันหมดแล้วนะคะสามีเขาเป็นนักฟุตบอล

เขาก็พูดเล่นว่างงเงินหมดอะไรไม่มีหรอก